คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าโอ้โหเราเนี่ยนำเสนอแต่ข่าวที่มีแต่คนยิงกันฆ่ากันตาย
แต่เอาพูดตรงนะคุณผู้ชมทุกวันนี้ค่ะที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะทุกคนมีปืนติดตัวพกปืนไว้กับตัวปืนมันหาง่าย
อย่างกรณีก่อนหน้านี้ที่เราเล่าไปกรณีอดีตลูกเขย
ไปไล่ยิงแม่ยายที่นั่งแท็กซี่จำได้ไหมคะ
ไล่ยิงแม่ยายจนเสียชีวิตและตอนแรกจะเจาะยิงลูกติดภรรยาเก่าด้วย
แต่ว่ากระสุนด้านอันนี้คือภาพวันเกิดเหตุที่อดีตลูกเขยเนี่ย

ล่าสุดตำรวจไปจับตัวได้แล้วหลังหนีไปกบดานบ้านญาติที่จังหวัดระยองนะคะ
ผู้ต้องหาคือนายสุวิทย์บุญหารค่ะยอมรับสารภาพทุกอย่าง
แต่โดยดีวันนี้ตำรวจพามาทำแผนด้วยนะคะ
น้องสาวผู้ตายก็กล่าวขอบคุณตำรวจแล้วก็สื่อทุกสำนักที่ช่วยกระจายข่าว
จนทำให้จับตัวคนร้ายได้โดยเร็วเพราะเอาจริงจริง
ผู้ต้องหาเคยไปขู่บอกจะฆ่าทั้งโคตร
แล้วตอนที่ยังจับตัวไม่ได้เนี่ยครอบครัวเขาก็เป็นกังวลกันว่า
ผู้ต้องหาจะย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำหรือเปล่านะคะ
นี่ค่ะตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอำนาจเจริญ
ก็เดินทางไปคุมตัวนายสุวิทย์กลับมาจากที่ระยอง
เพื่อมาสอบปากคำที่สพปทุมราชวงศา
แล้วก็นำตัวไปทำแผนช่วงสายนะคะไปที่จุดเกิดเหตุก็คือบ้านของผู้ตาย
ชาวบ้านมายืนรอดูเยอะมากนะคะก็ทั้งด่าทอทั้งสาบแช่งเลย
ผู้ต้องหาเนี่ยก็ตอนแรกไม่ยอมลงจากรถเนี่ยค่ะลงมาแล้วเห็นท่าไม่ดีสุดท้ายเลย
ขอกลับขึ้นไปแล้วก็ใช้ชี้จุดเอานะคะแล้วก็มีการยืนชี้จุดที่เข้าไป
เอาปืนจ่อหัวน้องฟ้าก็คือลูกติดภรรยาค่ะ
ที่ว่าจะลั่นไกลสองนัดแต่กระสุนด้านนะคะ
ไม่ได้มีพิธีขอขมาครอบครัวด้วยค่ะ

ไปชี้จุดที่ยิงอดีตแม่ยายจนเสียชีวิตตรงถนนในหมู่บ้าน
ผู้ต้องหาให้เหตุผลแบบนี้ค่ะ
เขาขับรถกลับมาเจออดีตแม่ยายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
ก็เลยเอาปืนยิงหลายนัดจนรถล้มแล้วก็ขับรถหนีไป
สาเหตุที่ต้องยิงเพราะว่าบันดาลโทษะ
เพราะถูกอดีตแม่ยายด่าทอแล้วก็ดูหมิน
รวมถึงเคยมีปัญหาส่วนตัวกับภรรยาด้วย
คุณมีสิทธิ์ในการที่จะให้การให้เหตุผลหรือว่ากล่าวอ้างอะไรก็ได้
แต่คุณไปพิสูจน์ในชั้นศาลว่าคุณบันดาลโทษะจริงไหม
การบันดาลโทษะเนี่ยมันจะต้องเข้าข่ายแบบไหนอย่างไรจวนตัวขนาดไหน

ผู้สื่อข่าวก็ถามด้วยว่าแล้วการที่คุณไปขู่ครอบครัวผู้ตายอีกว่าคุณจะฆ่าล้างโคตรเนี่ย
คุณตั้งใจจะทำจริงหรือเปล่า นายสุวิทย์ตอบว่าไงรู้ไหมคะ เออนั่นสิ
เขาบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าล้างโคตรตามที่ญาติผู้เสียชีวิตกล่าวอยู่แล้ว
เพราะผมไม่ได้มีจิตใจเฮี่ยมโหดขนาดนั้นญาติญาติคิดไปเอง
ค่ะ นี่คือคำกล่าวอ้างของเขานะคะ
ส่วนกรณีน้องฟ้าที่บอกว่าโดนเจาะยิงแล้วปืนด้านเขาก็บอกว่าไม่ได้ยิง
เขารักน้องฟ้าเหมือนลูกเพราะก็เป็นลูกติดของอดีตภรรยาเขา
ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมโดนข้อหานักเลยนะคะ
นายสุวิทย์โดนตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่น
ข้อหาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวกลับไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ